ถ้าคุณมีฟางข้าวเหลือทิ้งไว้จะนำไปทำอะไร หากคิดไม่ออก
ลองเอาไปหมักทำเป็นอาหารเสริมวัวดูไหมเพราะนอกจากจะทำให้สุขภาพโคแข็งแรง
ยังขายได้ราคาอีกด้วยงานนี้มีแต่รวยกับรวยครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปต่อยอดกันต่อกับอีกหนึ่งสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
ใครที่เลี้ยงโคบางคนบอกโอ้โคโยตี้ไม่ใช่ใครจะไปเลี้ยง
หมดเนื้อหมดตัวกันพอดีแต่ว่าที่จะโชว์ให้ดูที่จะบอกถึงเทคนิคก็คือการทำฟางหมักฮะ
ที่ทำให้โคหรือว่าวัวเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงขายได้ราคา
เป็นอาหารเสริมว่างั้น ใช่แล้วล่ะครับฟางข้าวเนี่ยมันมีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างต่ำ
และถ้าหากนำไปเป็นอาหารให้กับโคกระบืออย่างเดียวอาจทำให้สัตว์มีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
จากนี้ฟางข้าวยังย่อยได้ยากอีกด้วย
ท้องอืดไม่น่าช่วงนี้ นี่ก็เป็นโคด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
คือฟางข้าวมันย่อยยากเพราะแบบนี้นะ
เราจึงควรเพิ่มคุณค่าอาหารให้มันสูงขึ้น
ขั้นแรกนะครับเราต้องปูพลาสติกลงบนพื้นเรียบซะก่อนครับ

จากนั้นนำฟางแห้งมาวางบนแผ่นพลาสติกครับ
จากนั้นก็ยกขอบพลาสติกขึ้นมานี่นี่ยกขึ้นมาครับ
แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มจากนั้นนำปุ๋ยยูเรียน้ำและกากน้ำตาลมาผสมเข้าด้วยกัน
แล้วนำมารดบนกองฟางนี่แหละ
ทำแบบนี้สักสองชั้นครับคุณผู้ชมครับ
แล้วระยะเวลาในการหมักนี่มันนานไหมครับพี่อาม
สัปดาห์เท่านั้นเองก็คือประมาณสักเดือนเดือนหนึ่งอะประมาณ

เพียงเท่านี้ฟางมันจะกลายสภาพกลายเป็นฟางหมักหรือว่าฟางปรุงแต่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้น
พร้อมนำไปให้สัตว์รับประทานได้แล้วครับ
สิ่งที่ต้องระวังนะครับตอนหมักพยายามอย่าให้พลาสติกเป็นรูป
เพราะว่าก๊าซแอร์โมเนียจะระเหยออกไปครับ
ทำให้การปรุงแต่งฟางไม่ได้ผลก็คือเหมือนทำแล้วมันไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาเลย

และนอกจากนี้นะครับยังไม่ควรให้ฟางถูกแสงแดด
แดดไม่ได้เลยเพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น
จนทำให้ก๊าซแอมโมเนียขยายตัวและลอยขึ้นข้างบน
จนทำให้ฟางที่อยู่ด้านล่างคุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
ก่อนนำไปใช้ต้องเปิดพลาสติกออกแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสี่ถึงห้าชั่วโมงก่อน

ต้องทิ้งระยะเวลาไว้ก่อนครับ
ก็เหมือนอาหารที่เราทานนะคะถ้าเกิดว่าโดนอุณหภูมิร้อนอย่างเงี้ย

ก่อนที่จะนำไปให้โคหรือว่าวัวบริโภคนะครับ
ทำยังไงรู้ไหมเอาไปปรุงหน่อยไหม
เพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเข้าไป

ใส่บางอย่างเข้าไปครับอย่างเช่น
เสริมด้วยใบกระถิ่นหรือใบแคแห้ง
รำข้าวลงไปได้ยิ่งดี
รับรองเลยว่าวัวของคุณจะสุขภาพแข็งแรงบึกบึน

ที่พี่อาร์มเราเป็นขวัญใจพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร

มีเทคนิคดีๆไอเดียแจ่มๆมาฝากกันอยู่เป็นประจำนะครับ อืม
เรื่องของโคไว้ใจผมผมเคยเลี้ยงมาก่อน